เปล่ากระนวลฉายานี้เนี่ยคือจริงก็เคยเป็นข่าวมาตั้งแต่สิงหาคม
ตอนนั้นเนี่ยคือตำรวจก็ไปพยายามจะสกัดจับ

รอบที่แล้วเนี่ยตำรวจได้รับบาดเจ็บด้วย
คือก็โดนหมายจับคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะ
แต่ให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานสดร้อน

ลากยาวไปจนถึงบ่ายเย็นเลยนะ
กับนาทีเปิดปฏิบัติการเด็ดหัวเป่ากระนวลค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยินแบบรัว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะ

คือตำรวจกองบังคับการปราบปราม

ค่ะติดตามจับกลุ่มเปล่ากระนวล

ของเขาคือนายอานนท์อ่อนสาคอนค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้ถือว่าเป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในภาคอีสานเลยนะ
แล้วเขาก็มีหมายจับด้วยข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเอาปืนยิงล้อรถอีซูซุมิวเซเว่นสีแดง
เมื่อวานนี้ในเปล่าน่ะพยายามที่จะขับหลบหนี
ยางรถเนี่ยนะแตกแล้วนะแต่เปาก็ยังไม่ยอมหยุดค่ะ
เลี้ยวขวาไปควันดำเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติการค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเปาก็ขับรถมุ่งหน้า

ที่อำเภอเขาสวนกวางของขอนแก่น
แล้วก็เอาอาวุธปืนสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่นะ

แล้วท้ายที่สุดตำรวจต้องตัดสินใจวิสามันค่ะ
ตำรวจสิ้นสุดลงเปาเนี่ยโดนยิงหลายนัดเลยนะเข้าที่ลำตัวนี่นี่คุณ
ทั้งหมดสิบสามกระบอกอะค่ะ
ทะเบียนเพชรชบุรีที่เป่ากับพวกใช้ในการขับหลบหนี
เนี่ยคันนี้กระจกด้านหลังเป็นรูพลุนเลยนะคุณผู้ชม
เพราะโดนยิงถล่มเข้าไปยางล้อรถก็แตกประตูรถก็ถูกเปิดทิ้งไว้
ในรถ เจอภรรยาเป่าด้วยนะโดนยิงไปห้านัดครับเธอบาดเจ็บเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานรถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มีเพื่อนของไอ้เปล่าอีกสองคนแต่หลบหนีไปได้
เจ้าหน้าที่ประสานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
และพนักงานสอบสวนมาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับแล้วมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะบิน
หึงหึงบินกดดันคนร้ายอีกสองคนที่วิ่งหนีเข้าป่าไป
บริเวณวัดพระพุทธบาทเขาน้อยด้วยครับ อืมเนี่ยคุณผู้ชมคือพอปฏิบัติภารกิจนี้ของตำรวจเนี่ย
ในการวิสามันเปากระนวลแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันก็ล่วงเลยมาเพราะว่าเมื่อกี้เล่าให้ฟังตั้งแต่สิบเอ็ดโมงใช่ไหม
จนถึงบ่ายโมงยังขับไล่ยิงกันอยู่บ่ายสองกว่าจนมาถึงตอนเย็นค่ะคุณผู้ชมหกโมงเย็น
ญาติของเปาเนี่ยไปขอดูศพเปาในจุดที่เกิดเหตุแต่ที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปเนี้ยเนี่ยนะ
คือตอนที่ไปถึงมันเกิดเป็นการปะทะคารมกัน
แล้วมีการชกต่อยกันเกิดขึ้นด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นดูสิคือญาติเองก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วยจะขอเข้าไปดูศพของเปาแล้วก็เกิดการปะทะกันแบบนี้
น้าเนี่ยน้าของเปากระนวลบอกกับตำรวจแบบนี้เลยนะบอกว่าเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบคนนึงเนี่ยผมยาวๆอะอยู่ดีๆก็เข้ามาทำร้าย
ชักปืนออกมาด้วย ซึ่งการกระทำแบบนี้มันไม่สมควรหรือเปล่าทำไมอะก็แค่ผมจะขอดูศพหลานแค่นั้นเอง แล้วอย่างหนึ่งอะญาติติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
เนี่ย ต้องใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็ยิงภรรยาเปาจนได้รับบาดเจ็บมันรุนแรงเกินไปไหมทำเกินกว่าเหตุเกินไปหรือเปล่า
แต่ทีนี้หลังจากที่มีการกันตัวแล้วก็ห้ามญาติออกมาจากจุดที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมเหตุการณ์สงบลงเจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้ญาติของเปาเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวจะเอาศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นตามขั้นตอนก่อนนะ

ตอนนั้นเปล่าหนีกบดานอยู่ในไร่มันสัมปะหลังที่บ้านเป็ดของขอนแก่น
ตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มค่ะคุณผู้ชม
แล้วเปล่าก็มีการเปิดฉากยิงใส่ตำรวจ
กระสุนโดนหมวกกันกระสุนของตำรวจ
แล้วก็มีรถของตำรวจถูกยิงเสียหายด้วยแล้วเปล่าก็หลบหนีไปได้
ปฏิบัติการแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่เป่าคนเดียวนะ
คือเพื่อนเปล่าบางคนก็โดนจับกลุ่มตัวได้แต่ตัวเปล่าจะหลบหนีไปได้ค่ะ
จนล่าสุดก็คือเมื่อวานโดนปฏิบัติการชุดพิเศษของชุดฮานุมานเนี่ยนะคะ
วิสามันเปาได้เมื่อวานนี้นะคะ ครับ